การค้าข้าวในปัจจุบันมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงนะครับ
ในประเทศกลุ่มอาเซียนที่พยายามที่จะแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด
ก็ทำให้กรมการค้าภายในต้องดึงจุดเด่นของข้าวหอมมะลิไทย
สนับสนุนให้เกษตรกรสร้างเอกลักษณ์ให้กับข้าวหอมมะลิ
กลับมาเป็นข้าวคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จะเลือกจากจังหวัดที่มีศักยภาพปลูกข้าวหอมมะลิ ยี่สิบสอง จังหวัด
แล้วส่งตัวอย่างทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวอย่าง
ให้ศูนย์วิจัยข้าวประทุมธานีกรมการข้าว
ตรวจสอบคุณภาพข้าวทางวิชาการจากการดูสีข้าวเปลือก

ปริมาณอะมิโลส และอุณหภูมิแป้งสุก
ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเป็นมาตรฐานขั้นต้น

ที่ชนะเลิศประกวดข้าวหอมมะลิไทย
เล่าเทคนิคปลูกข้าวที่สะอาดเต็มเมล็ด
จะต้องเอาใจใส่ใช้ปุ๋ยอินซี
และไถกลบด้วยย่าที่ตายแล้ว
ทำด้วยความรักความเอาใจใส่นะคะรักในนา
ทำด้วยความรักและความเอาใจใส่
แล้วก็หมั่นดูแลไม่ให้มีวัชพืชอะไรนี่แหละค่ะ

พยายามลดการใช้สารเคมีทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
เวลาไถเวลาอะไรเราก็จะใช้ไถกบให้ย่าเน่าเปื่อย

ผู้ผลิตข้าวหอมมะลิบรรจุถุงบอกว่า
ปัจจุบันตลาดข้าวหอมมะลิมีการแข่งขันสูงมาก
ผู้ผลิตจำเป็นต้องคัดเลือกวัตถุดิบ
ขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพข้าว

นอกจากนี้หากผ่านการตรวจสอบ
จะได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานจากกรมการค้าภายใน
เราต้องรักษาคุณภาพของเราให้สม่ำเสมอนะครับ
เพราะว่าในเรื่องของข้าวหอมมะลิเนื่องจากวัตถุดิบมันเข้ามา

ตัวตราสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะถูกยึดกลับไปได้
เพราะฉะนั้นคนที่ได้สัญลักษณ์มือพนม
เหมือนของเราที่ตัวไก่แจ้สีทองนะฮะ
ก็จะต้องรักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่องครับให้ได้มาตรฐาน

แล้วเวลาหุงก็ต้องมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็นุ่มนวล
นะครับให้มันเหมาะสมกับคุณภาพของตัวข้าวหอมมะลิ
ที่เป็นมาตรฐานของกรมการค้าภายในที่ระบุไว้นะครับ
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
ทิศทางราคาข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทับ สองพัน
คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันหรือไม่
ต้องดูจากหลายปัจจัยแต่เชื่อว่าทิศทางน่าจะดีขึ้น
เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
และเตรียมหารือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพื่อลดต้นทุนการเพาะปลูกข้าวทั้งเรื่องปุ๋ยเมล็ดพันธุ์
และหาแนวทางผลักดันราคาข้าวให้ปรับตัวสูงขึ้น
เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน